อ่าเหตุการณ์นี้เหมือนกันค่ะพีคของพีคนะคะ
สองสาวค่ะเขานั่งกันอยู่หน้าบ้านชิวเลยเป็นเพื่อนกัน
ตั้งกล้องอะตั้งกล้องไว้บนโต๊ะแล้วจะไลฟ์
อ่ากำลังสนุกสนานไม่มีอะไรเฮ้ย คนวิ่งไล่ตีกัน
ยังไม่ขยับนะยังนั่งอยู่เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ตีไปตีมาภัยเริ่มเข้ามาใกล้ตัว

คุณอะบ้าแสดงว่ามีหมอลำเด็ดนี่ เอ้า นี่ล่ะ มีหมอลำเนี่ยดิ ใส่เขาอยากสิถามได้ด้วยดิ แสดงว่ามีคน โอ้ย พอ เฮ้ย นี่มันปืนบ่
บ่แม่น ไปมาทุก

แม่น เหลือแต่ความฮักจริง ที่อ้าย

โอ้โหคุณก๊อฟพีคไหมอะดิฉันบอกแล้วไม่ได้คิดอะไรเลย
นั่งชิวกัน คุยเมาส์มอยกันกับเพื่อนสองสาว เออ
เสร็จแล้วปุ๊บก็ไลฟ์ไงไลฟ์ไปด้วยอ่า
สนุกสนานคุยกับคนที่เข้ามาดูไลฟ์เหล่าบรรดาเพื่อนๆที่ติดตามกันผ่านโซเชียล
เอ๊ะเขาทำอะไรกันเหรออ๋อสงสัยมีหมอลำ
คือมีหมอลำปุ๊บมันก็จะเป็นแบบเรื่องอย่างเงี้ย ใช่ใช่คือมีงานอยู่แถวนั้น
สักพักเอ๊ะทำไมเสียงมอเตอร์ไซค์มันเริ่มบึ้นอ้าวทำไมเริ่มใกล้ตัว
หลังจากนั้นแค่แป๊บเดียวคุณเสียงปืนดังขึ้นค่ะ
คราวนี้วิ่งหนีโอ้โหเขาใช้คำว่าวิ่งสี่คูณร้อยอะ
หนีตายอะคุณเพราะกลัวว่าจะโดนลูกหลงอะนะคะ
ส่วนโทรศัพท์มือถือไม่ได้เอาไปด้วยไงเพราะห่วงชีวิตตัวเองก่อน
ก็ตั้งกล้องบันทึกภาพเอาไว้อยู่อย่างนั้น
กลายเป็นมันก็บันทึกภาพได้หมดเลยตอนเวลาที่เกิดเหตุ
กลุ่มวัยรุ่นมามีเรื่องกันนะคะ
วัยรุ่นไล่ตีไล่ยิงกันมาขี่รถมอเตอร์ไซค์ตรงจุดนี้
สองสาววิ่งหนีตายแบบนั้นคุณผู้ชมบางคนบอกว่านี่
เหตุการณ์ไม่คาดฝันวิ่งหนีตุ๋ยเลยค่ะ
นาทีวิ่งสี่คูณร้อยค่ะแล้วก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
บอกว่าโอ้โหพีคของพีคใครจะไปคิดว่าตั้งกล้องไลฟ์แบบนี้
แล้วจะเจออะไรแบบนี้นี่กล้องวงจรปิดของร้านค้า
แล้วคุณเห็นไหมพากันกอดกันไปแล้ววิ่งเข้าไปเลยค่ะ
คือสงสารนะแต่พอเห็นแล้วมันเป็นจังหวัดนรกอะคุณ
มันแบบมันก็แอบขำนิดนึงคือแบบเฮ้ยอะไรกันอะไร
แต่หลายคนก็ยังสงสัยอยู่ว่าแล้วสุดท้ายเนี่ย
สรุปเธอทั้งสองคนปลอดภัยหรือเปล่าปลอดภัยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ปลอดภัยแต่เธอบอกว่าแหมไอ้ขวดเบียร์ขวดแอลกอฮอลที่อยู่บนโต๊ะคุณรู้ไหม
พอเธอวิ่งหนีไปไอ้กลุ่มวัยรุ่นน่ะมันมีบางคนนะวิ่งมาแล้วเอาขวดเบียร์อะไร
ขวดต่างตรงนั้นไปไล่ตีกันด้วย เออดีนะไม่ได้เอามือถือไปด้วยนะคะ
เอาเป็นว่าปลอดภัยก็แล้วกันค่ะ